คุณผู้ชมครับร้านนี้อร่อยแบบสุดแล้วก็มีเมนูหนึ่งที่เอ่ยมา
คุณผู้ชมต้องรู้แกงคั่วหอยขม

ทานได้ที่ไหนใช่ไหมแต่ที่นี่อร่อยแบบไม่เหมือนร้านอื่นจริง
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาพร้อมกับรถคู่ใจของผม
แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปชิมของอร่อยกันวันนี้ผมแวะมาหาเพื่อนก่อน
งงเลยดิ เพื่อนอยู่ไหน นี่ไงเพื่อน เพื่อน เพื่อนนอนรออยู่นี่
ผมมาที่นี่ก่อนเลยครับสวนสัตว์เพื่อนเดรัชฉาน
ฟังชื่อแล้วแปลกเนอะมันมีที่มาที่ไปยังไงซะเดี๋ยวจะได้รู้กันในวันนี้

มากมายหลายชนิดนะครับแน่นอนล่ะเข้ามาที่นี่สิ่งหนึ่งที่เป็นงงแล้วก็สงสัยก็คือชื่อ
ชื่อสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานเอ๊ะมันมีที่มาที่ไปยังไง
เมื่อกี้ผมไปลองดูข้อมูลของแถวนี้มาเขาบอกว่าคำว่าเดรฉานเนี่ย
มีความหมายว่าสัตว์ทุกชนิดเลยแต่ว่าเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง
ขนานไปกับพื้นโลกไงครับแล้วนอกจากนี้วันนี้ผมนัดกับเจ้าของที่นี่เอาไว้
คุณพิสิทธิ์ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา
อยากรู้จริงเขามีแรงบันดาลใจหรือมีความตั้งใจอะไรถึงสร้างที่นี่

ครับนี่เดินมาเจอจนได้แต่อยากจะรู้จริงเลยครับคุณพิสิท
ที่มาที่ไปของการตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมามีแรงบันดาลใจยังไงฮะ
ตอนนั้นไปเป็นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ ครับ

แล้วตอนผมจะเกษียณเนี่ย

ที่เป็นสัตว์คุ้มครองโดยกฎหมายไทย

ถ้าคุณไม่จดทะเบียนสวนสัตว์

โดยที่ตายไปโดยที่คุณหาคู่ไม่ได้

คุณสามารถแลกเปลี่ยนสัตว์กับสวนสัตว์อื่น

นั่นคือแนวทางแล้วก็สิ่งที่อยากจะเห็น
แล้วถ้ามาแล้วเราก็คุณผู้ชมอย่างที่บอก

แต่ถ้าคุณมีจิตศรัทธามีกำลังมากพอ

ต้องบอกเลยนะว่ารถคู่ใจคันนี้ของผมเนี่ย
ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันทุกที่แหละครับ
แต่ก่อนที่จะออกไปหาอะไรกินกันวันนี้นะ

เคลียร์กระจกหน้ารถให้ใสก่อนนะครับ
เป็นระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติครับ

สะอาดหมดจดและทำให้ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่
ก็คือถ้าตอนฝนตกเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
ปลอดภัยแน่นอนพร้อมลุยครับ
ตอนนี้เราพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย
เอ้าคุณผู้ชมนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน

แสงดาวเสือแล้วนะฟังชื่อร้านแล้ว

เข้ามาในร้านนะเสือก็เหม็นมีสักตัว
ดาวก็ไม่ได้มีติดประดับเอาไว้มีแต่แสงอะ
แล้วนี่นั่งอยู่กับเราแล้วเจ้าของร้านนะครับ
สวัสดีนะครับพี่เกลือครับ
แสงดาวเสือมันมายังไงเพราะผมไม่เห็นมีเสือสักตัว

ทำไมถึงอยู่มาเปิดร้านอาหารแบบนี้ล่ะ
เกิดจากว่าหนึ่งใจชอบทำอาหารอยู่แล้วด้วย
อาหารเห็นบอกว่าเรียนเรื่องการทำอาหารมาด้วย
ใช่ค่ะใช่ไหมเรียนอาหารโภชนาการมา

ไม่เจ๋งจริงไม่เปิดได้ยาวนานขนาดนี้
เมนูแรกในยุคนั้นสมัยนั้นที่เป็นเมนูชูโรงเลย

งคั่วหอยขมนี่แหละเป็นระดับตำนาน
เพราะขายตั้งแต่วันแรกยันวันนี้
กะทิของเราเนี่ยก็จะหัวกะทิล้วนนะคะ
หอยของเราเนี่ยก็จะหอยก็สั่งแกะมาแบบสด
ใส่พวกชะอม ชะพลู
แล้วก็ปรุงรสออกมาให้เข้มข้นนะคะ
มันต้องกินกับข้าวสวยร้อน
นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นปลาทอดแสงดาวค่ะ

มีหลายชนิดก็มีปลาปลาพงปลาทับทิมปลาช่อน
แล้วเราต้องเลือกคัดไซส์มันมันต้องเป็นแบบไหน
ก็ไซส์ประมาณสักแปดเก้าขีดอะค่ะ
ปลาทับทิมใหญ่เกือบหนึ่งกิโลกรัมอะ
ตัวมันก็โอ้โหใหญ่แบบแน่นเลยนะ

แหวกออกมานี่โอ้โหสมุนไพรทั้งนั้นเลย
น้ำยำเนี่ยเราเคี่ยวค่ะเคี่ยวจากอ่า
มีน้ำตาลมีน้ำมันหอย
มีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำมะนาวค่ะ

จานนี้เหมาะมากเพราะมันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพจริง

แกงปลาปลาคังค่ะมันเป็นปลาที่สด

พริกแกงเนี่ยเราต้องสั่งพริกแกงมาที่เราเจ้าที่ไว้ใจได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะตำกระชาย
ใส่ไปเพื่อให้น้ำมันมันข้น

กระชายนี่แหละทีเด็ดของตัวแกงป่า
อืม
เมนูนี้ชื่อว่าเมนูไก่สอดไส้

เราก็เลยเอาไก่เนี่ยเอาข้างในเนื้อข้างในออก
แล้วก็หนังเก็บไว้เอาไก่ข้างในมาสับ

ผสมกับเครื่องปรุงหลายอย่าง
แล้วก็สอดใส่เข้าไปในหนังไก่ที่เราที่เราทำเอาไว้

แล้วก็เอามาชุบแป้งแล้วก็ทอด
แล้วข้างในมันเหมือนเป็นไก่บะช่อที่สับมา
แล้วก็คลุกกับวุ้นเส้น
อร่อยทั้งนั้นเลยเช็คบินมาจะแพงไหมเนี่ย

แกงคั่วหอยขมก็แค่หกสิบบาทเท่านั้นค่ะ
แสงดาวก็จะตัวสองร้อยแปดสิบค่ะ
ตัวหนึ่งจะเป็นกิโลอยู่แล้วอะ

แกงป่าปลาคังนี้ก็สองร้อยบาทค่ะ
เมนูนี้ก็ถูกใจมันราคาเท่าไหร่ครับ

ถูกแล้วแถมรสชาติยังอร่อยอีกด้วยนะครับ

อร่อยจริงเด็ดมาก
ไทยรัฐทีวีสามสิบสอง
เส้นทางมาที่ร้านก็ง่ายเลยนะครับ
ขับมาตามถนนรามอินทามุ่งหน้าไปทางคูบอน

ขับตรงเข้ามาไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เลยซอยคูบอนซอยหนึ่งมานิดหน่อย
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือริมถนนเลยล่ะครับ

ว่าเราจะไปร้านไหนอร่อยถูกใจแล้ว
แล้วก็นี่เราก็จะพกนี่ไปด้วย
ผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีมอบให้เลยครับ
ตลอดกินนะครับเดินทางมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก

ใช่แล้วค่ะมีเมนูเยอะแยะใช่ไหม
แต่คุณชนะคุณบอกคุณชอบแกงคั่วหอยขม

ดิฉันชอบเมนูนี้มากแต่เสียดายอย่างหนึ่ง

ยังไม่ได้ชิมจากร้านนี้เลย

อันนี้ผมบอกแล้วกันจุดสังเกตคุณไปที่ร้าน
คุณจะเห็นรถจอดข้างทางกับเยอะเขาจอดแบบนั้นทุกวัน
แล้วคุณจะรู้เลยว่าอ๋อถึงที่ร้านแล้ว
ค่ะจริงจอดข้างทางทุกที่เลยนะคะคุณ

ใช่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอแปลว่าไปถูก

ถ้าผิดก็แสดงว่าตอนนั้นร้านยังไม่เปิด อ๋อคือจริงๆแล้วต้องบอกงี้คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยร้องขอว่าอยากให้พาไปร้านในกรุงเทพบ้าง ก็เลยแนะนำกันไปนะคะ เออ จัดให้แล้วนะ